พาไปที่วิเศษชายชาญอ่างทอง
ไม่แน่ใจว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
แต่ชาวบ้านบางส่วนเขาก็เชื่อไปแล้วก่อนหน้านี้
แต่น้ำเสียงที่ออกมานี่พี่เชื่อแล้วนะเนี่ย
คุณผู้ชมพี่เบิร์ตก๊อฟ ครับ
มันมีงานศพชาวบ้านไปร่วมงานศพ
แล้วมีน้องคนหนึ่งเป็นเนรค่ะจะบวชเนรหน้าไฟ
ปรากฏว่าอยู่เอ็นตัวหลับไปปลุกยังไงก็ไม่ตื่น
เขย่ายังไงก็ไม่ตื่นเอามือพยายามตบหน้ายังไงก็ไม่ตื่น อ้าว
ไม่รู้ว่าหลับลึกหรือว่าเป็นเพราะอาถรรพ์

ก๊อฟดูดิเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจังหวะนี้ค่ะ

ตื่นไหมอะน่ะ เขาก็ตบหน้าหลายทีเหมือนกันนะ

แบบนี้ค่ะ ยังไงล่ะเนร
ญาติต้องเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้นะคะ
แล้วพาออกไปจากสาราไปล้างหน้าล้างตา

แล้วพาเข้าพิธีสวดศพต่อไป

เพราะอะไรรู้ไหมหลับลึกคุณ
บอกว่าแค่ง่วงไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์อะไร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานศพที่วัดสาราดินตำบลม่วงเตี้ย
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ง่วงไปหรือเปล่า เออคนก็ตกอกตกใจเนาะ ไปล้างหน้าแล้วเนร ตกใจสินะในงานศพด้วยอะ